ในการร่วมชมนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติด้วย
นะครับนิทัศกาลจากขุนเขาสู่ศิลปาชีพ
ศิลปะบนผืนผ้าของชาวไทยภูเขา
หกเผ่าที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของชาติภัณฑ์นะครับ
ที่จัดขึ้นที่มูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ
เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้หญิงพรณีมหานล
รองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินีนาฏ
ได้นำสื่อมวลชนชมงานนิทัศกาลจากขุนเขาสู่ศิลปาชีพ
ซึ่งทางมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ได้นำมาจัดแสดงที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศกรุงเทพมหานคร
มีทั้งผ้าแถบลีซอร์ผ้าปักเผ่าเมียนผ้าทอกี่เอว
แล้วก็ผ้าตัดประเผ่ามงค์รวมถึงผ้าปักเผ่าลาหู และก็ผ้าปักเผ่าอาขานะครับ
ซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของงานหัฐศิลป์ของชาวไทยภูเขา
ที่นำมาจัดแสดงไว้ในงานนิทัศกาลครั้งนี้สวยงามมากนะครับ
โดยการนำศิลปะบนผืนผ้าที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวเขาหกเผ่า
ได้แก่มงค์กะเหลี่ยงเยาว์ลีซอร์ ลาหูและอาคา
มาจัดแสดงในลักษณะสื่อผสม
สะท้อนภาพโครงการตามพระราชดำรินับร้อยโครงการ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศพระราชทานแก่ชาวไทยภูเขา
มาอย่างต่อเนื่องเกือบครึ่งศตวรรษนะครับ
ซึ่งทรงเล็งเห็นถึงศิลปะวิทยาการทางวัฒนธรรมท้องถิ่น
ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละชนเผ่า
ไม่ว่าจะเป็นการทอการปักการเย็บการตัดปะหรือว่าการเขียนเทียน
แต่ละชนเผ่าก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกัน
เป็นงานศิลป์ที่มีคุณค่าแก่การอนุรักษ์
ปัจจุบันมีสมาชิกศิลปาชีพที่เป็นชาวไทยภูเขา
ถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบ คนจาก หกร้อยสามสิบ หมู่บ้านจาก หก ชนเผ่านะครับ
แล้วก็นิทัศกาลนี้จัดแสดงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ